ช่วยกันดูข่าวนี้หน่อยนะครับเพราะว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่
เป็นญาติพี่น้องของน้องที่เสียชีวิตเนี่ย

น้องโมเด็กหนุ่มวัยสิบเจ็ดปีที่ศรีสะเกดนะครับ
ถูกแทงเสียชีวิต
โดยที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยกับเหตุการณ์ที่วัยรุ่นเนี่ย
มันไล่ต่อยตีกันไล่วิวาดกัน
แล้วมันบุกเข้ามาถึงเนี่ยน้องเขานั่งเล่นกับเพื่อน

เขาอยู่แถวหน้าบ้านตัวเองด้วย เออเขาก็วิ่งหนีเข้าในบ้านมันตามเข้ามาถึงในตัวบ้านนะฮะ ถึงขั้นน้องเขาแบบย
ก็เลยประกาศให้รางวัลนำจับเลยนะฮะหนึ่งหมื่นบาทสำหรับ
การแจ้งเบาะแส มีภาพจากกล้องวงจรปิด ที่เห็นตัวคนร้าย
อยู่นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่บ้านบ้านเขินตำบลอ่า
ตะบนเขินอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกดนะครับ
ตั้งแต่เมื่อยี่สิบแปดตุลาคมนี่ผู้ที่เป็นญาตินะฮะของ
น้องโมนะครับน้าสาวนะก็โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้นะครับ
คุณวาสนานะมีคลิปจากกล้องวงจรปิดแล้วก็คลิปวีดีโอตอน
ที่ครอบครัวแห่ร่างของน้องโมเนี่ยไปร้องขอความเป็นธรรม
ทางคดี ไปบำเพ็ญกุศลนะฮะก็เอาคลิปเนี่ยมาร้อง
ขอความเป็นธรรมทางคดี มาขอความช่วยเหลือในการให้ช่วยกันแจ้งเบาะแสคนร้าย
ถ้าแจ้งเบาะแสจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้เนี่ยจะให้รางวัลเนี่ยหนึ่งหมื่นบาท
พร้อมกับกล้องวงจรปิดเดี๋ยวขอดูกล้องวงจรปิดหน่อย
นี่ตอนที่เคลื่อนศพน้องโมไปวัดนะฮะ
กล้องวงจรปิดที่คุณน้าก็โพสต์เอาไว้นะครับ
จะเห็นคนก่อเหตุเนี่ยช่วงที่ก่อเหตุแล้วนะฮะ
ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป แล้วไปน้ำมันหมด
เลยต้องเข็นรถนี่ปั๊มเขาปิดแล้วฮะ
ผ่านปั๊มก็ไม่ไม่มีฮะเติมไม่ได้ฮะ
เข็นรถจักรยานยนต์เนี่ยผ่านหน้าปั๊ม
ตอนตีหนึ่งคืนวันเกิดเหตุนั่นแหละยี่สิบแปดตุลาคม
แต่ตอนนี้ผ่านมาหกวันยังจับไม่ได้นะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยช่วงเที่ยงคืนสี่สิบนาทีนะฮะ
มันเข้าสู่ยี่สิบแปดตุลาคมแล้วแต่มันคือคืนยี่สิบเจ็ดตุลาคมอะนะ
วัยรุ่นในหมู่บ้านที่บ้านเขินตะบนเขินอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษ
คืนนั้นเนี่ย มีวัยรุ่นในหมู่บ้านสามคน ไปมีเรื่องกับวัยรุ่นหมู่
บ้านอื่นเหมือนกับเขามีงงมีงานอะไรกันด้วยเนี่ยนะฮะแล้วไปมี
เรื่องนะครับนี่คนก่อเหตุสองคนนะฮะคนหนึ่งจูงจักรยานยนต์
อีกคนเดินตามเนี่ยฮะ ทีนี้พอวัยรุ่นในหมู่บ้านสามคนเนี่ยมี
เรื่องกับวัยรุ่นหมู่บ้านอื่นก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีกลับมาที่
หมู่บ้านตัวเอง นะฮะ แล้วคนก่อเหตุสองคนเนี่ยก็ขี่จักรยานยนต์ไล่
ตามมานะครับ จังหวะนั้นเนี่ย น้องโมเนี่ย ที่เสียชีวิตกำลังนั่ง
เล่นเกมอยู่ในบ้าน กับน้าสาวแล้วก็เพื่อนๆอีกสี่คน วัยรุ่น
คนนี้ ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้าบ้านแล้ววิ่งหนีเข้า
มาในบ้านของน้องโม ไอ้คนที่ถูกไล่มาเนี่ยนะ แล้ววิ่ง
เข้ามาเนี่ยสองคนนะฮะ อีกสองคนที่มันไล่ตามมาเนี่ยมันก็ไล่ตาม
มาถึงแล้วก็บุกเข้ามาในบ้านแล้วจะแทงน้องโมทั้งทั้งที่
โมเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องเลยน้องโมก็ยกมือไหว้ขอชีวิตบอก
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมแต่ไอ้สองคนนั้นไม่ฟังเลยนะฮะแทงน้องโมจน
เสียชีวิต นี่ แล้วก็พากันขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป แต่รถเนี่ยน้ำ

ผ่านหน้าปั๊มก็เลยต้องเข็นรถผ่านปั๊มแล้วเพื่อนอีกคนก็

ซึ่งมันผ่านมาหกวันแล้ว มันยังจับไม่ได้ฮะ คือความจริง ค่ะ
มันก็รู้ใช่ไหมว่ามันมันเป็นวัยรุ่นต่างหมู่บ้านใช่ไหมมันไม่น่าจะ
ตามตัวยากมันก็เด็กแถวนั้นนั่นแหละ นี่แล้วก็เดินอย่างเงี้ ใช่ค่ะ
รูปร่างลักษณะหน้าตา ไปถามคนแถวหมู่บ้านแถวนั้น
เขาคงจะอ๋อไอ้สองคนนี้ท่าทางอย่างนี้
จำได้ว่าคือใคร นี่แต่หกวันแล้วเขาบอก
ลูกหลานเขาต้องตายฟรีหรือเปล่า นี่ตอนที่น้องโมถูกแทงไปนะฮะ
คือมันไล่ตามกันแล้วมันวิ่งหนีเข้าบ้านเขาไอ้อีกฝั่งหนึ่งมันก็วิ่งตามมาในบ้านเขาอะ
แล้วเขาบอกเขาไม่ใช่ไม่ใช่มันยังแทงใส่เขา
วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ได้คุยกับคุณต้นหอมนะฮะเป็นน้าสาวของน้องโมที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
เธอก็พาไปดูจุดเกิดเหตุคือจุดในตัวบ้านที่เป็นห้องนอนแล้ว
วันเกิดเหตุเนี่ย เธอบอกมีวัยรุ่นชายเด็กในหมู่บ้านนี่แหละ
สามคนคือโอ๊ตหนุ่มแล้วก็บิ๊กขี่จักรยานยนต์มานะ
มาจอดหน้าบ้านแล้วบอกผมถูกไล่ฟันผมถูกไล่ฟัน
จากนั้นก็มีวัยรุ่นอีกสองคนขี่รถตามมาถึง
พอมาถึงหน้าบ้านเธอเนี่ยแล้วจอดแล้วตะโกนบอกยิงมันเลย
ตัวน้าสาวของน้องโมเนี่ยนะฮะก็คือคุณต้นหอมเนี่ยกับน้องโมแล้วก็
โอ๊ตด้วยนะพวกที่หนีเข้ามาเนี่ย
ก็พากันวิ่งนะฮะเข้าไปหลบในห้องนอน
จังหวะที่กำลังจะปิดประตูเนี่ยผู้ก่อเหตุมันวิ่งตามมาทัน
แล้วก็ผลักประตูเข้ามา ตอนนั้นคุณต้นหอมกับน้องโมบอก
ไม่รู้จะหนีไปไหน เพราะเราไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย ค่ะ
เราก็ไม่รู้จะ จะหนีทำไมด้วยซ้ำตั้งแต่แรกอะ แล้วมัน
มันจังหวะตกใจมันเป็นในจุดห้องนอนมันไม่รู้จะหนีทางไหน เออ
แต่โอ๊ตอะไอ้คู่กรณีอะ คือไอ้พวกนี้มันต่อยตีกันจนแบบ ค่ะ
มันมันคล่องหมดแล้วใช่ไหมน้องมิ้น ที่เขาบอกไอ้พวกที่ไปต่อยไปตีกัน ค่ะ
พวกที่แถวหน้าไม่ค่อยตายหรอก มันตีบ่อย ใช่เพราะมันรู้ทางหนีทีไล่
ส่วนใหญ่ที่ตายคนไม่รู้อีโน่อีเหน่ค่ะ ก็เนี่ยโอ๊ตมันกระโดดหนีออกไปเลยฮะ
นั่น มันวิ่งพลวดหนีออกไปเลย ก็เหลือน้องโมกับ น้าสาวคือต้นหอมคุณต้นหอม
คือน้องโมตอนนั้นยกมือไหว้นะฮะเพราะมันเห็นเป็นวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดไง ค่ะ
มันไปไล่ตีกันมามันยังไม่รู้เลยว่ามันตีกับใครเห็นไหมมันบุกมาถึงในบ้านน้องโม
มันคิดว่าน้องโมคือคู่อลิมันที่มันที่มันกำลังไล่ตีไล่ฟันไล่ยิงกันอยู่เนี่ย
น้องโมก็ยกมือขึ้นไหว้บอกผมไม่เกี่ยวนะผมไม่ใช่ผมไม่เกี่ยว
แต่ไอ้สองคนนั้นไม่ฟังนะครับชักมีดสปาต้ายาวสี่สิบเซนติเมตรนะ
กว้างสักสามนิ้วได้แทงใส่น้องโมเข้าชายโครงด้านขวาไปสามที
น้าบอกต่อหน้าต่อตาแทงแบบมิดด้ามอะ โดนปอดตัดเส้นเลือดใหญ่อะ โอ้โห
น้องโมก็ล้มแน่นิ่งอยู่ตรงนั้น แล้วก็เสียชีวิต
ส่วนไอ้สองคนนั้น ก็วิ่งออกไปขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่หลบหนีไป
ซึ่งเขาไปไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดกันมาได้เนี่ยก็ไปได้ที่หน้าถนนใหญ่อะ
ที่จูงจักรยานยนต์ผ่านปั๊มน้ำมันแล้วอีกคนนึงก็เดินตาม ค่ะ
โอ้โห นี่ฮะ นี่หกวันยังจับไม่ได้นะฮะ
อืมมันหนูตามตัวยากขนาดนั้นเลยเหรอคะเนี่ย
คือมันตีกันตามลานวัดตามงานตามถนนหนทางเออมันก็ตีกัน
นี่มันบุกเข้าไปหนึ่งในบ้านเขาอะ เอาฟังเสียงคุณต้นหอมหน่อยนะฮะ
ก็เกือบโดนเหมือนกันแต่ว่ามันก็คงเหมือนชะงัก

ส่วนตัวคิดว่ามันมันน่าจะแบบตกใจด้วยว่ามันแทงคนแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอเขาแทงเสร็จปุ๊บเขา
พูดอะไรกับพี่บ้างไหมคะไม่พูดค่ะก็โวยวายก็วิ่งออกไป
แล้วจังหวะแม่แม่ยืนอยู่ข้างหน้าพอดีแม่ก็โดนผลักหัวโขกแบบนี้

หัวปูดใช่หัวปูดใหญ่มากเกือบแตก
ก็เลยปิดประตูแล้วก็วิ่งมาก็เห็นแฟนยืนช่วงประมาณนั้นพอดีก็เลยตะโกนบอกให้ไปดูน้องหน่อย อ่า
คุณแม่คุณยายโดนผลักไปด้วยน้องโมนะฮะ
วัยรุ่นชายอายุสิบเจ็ดปีนี่คุณยายที่โดนผลักไปด้วยพวกนี้แบบก่อเหตุนะฮะ
คือขนาดน้องบอกผมไม่ใช่ผมไม่ใช่มันคิดว่าคือคู่อลิที่มันไล่มา ค่ะ
คุณแม่ของน้องโมนะครับแม่บอกว่าก่อนเกิดเหตุลูกชายเนี่ย
ขอไปนั่งเล่นบ้านน้าสาว ก็ไปตั้งแต่ช่วงเย็นนั่นแหละ
ก็คือเย็นวันนั้นก็ยี่สิบเจ็ดตุลาคมจนกระทั่งเข้าสู่กลางดึกก็คือช่วงเที่ยงคืนแล้ว
ไอ้วันที่เนี่ยมันจะกินไปยี่สิบแปดตุลาคมแต่มันคือคืนยี่สิบเจ็ดอะนะ
เขาก็มาบอกบอกเอาเนี่ย มีเหตุการณ์น้องโมถูกแทง
ตอนนั้นก็รีบออกจากบ้านไปดูลูกชายซึ่งอยู่ห่างกันแค่ห้าร้อยเมตรแล้วครับกับบ้านน้า
แต่ไปถึงลูกเสียชีวิตแล้วเพราะโดนแทงเข้าไปเนี่ยสามแผล
แล้วก็มารู้กันว่าโอ้โหมันคือการแทงผิดตัว
แม่บอกอยากขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายด้วย
ผ่านมาหกวันแล้วคดีไม่คืบหน้าเลย
ทางครอบครัวก็เลยขอแจ้งเบาะแสเองก็แล้วกัน
ใครเห็นภาพของไอ้พวกนี้ซึ่งเท่าที่มีก็คือกล้องวงจรปิด
ตามถนนตรงหน้าปั๊มนี่แหละ
ช่วยแจ้งเบาะแสข้อมูลกับตำรวจสพน้ำเกลี้ยงให้หน่อย
หมายเลขโทรศัพท์อยู่หน้าจอนะฮะ
ถ้านำไปสู่การจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้เนี่ย
ครอบครัวจะให้เงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาท โหดร้ายเกินไปนะคะเพราะว่าเขาทำแบบเด็กไม่ไม่รับฟังว่าเขาไม่ได้ทำก็ไม่ฟัง ก็อยากรู้หรอกว่า เขามาทำ
บ้างว่าเออเด็กเขาวิ่งมาอะไรยังไงเด็กแบบไหนไม่ใช่ว่าจะมาแทงตายแบบนี้
สูงใช่ไหม ไอ้สาม ค่ะ

นี่ฮะ ทุกผู้ชมครับคุณพ่อของน้องโมนะครับบอกว่าตอนนี้

ได้มีเรื่องกับใครเลยกลับถูกแทงตายแบบไม่มีเหตุผล
นี่คุณพ่อบอกกับคุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
บอกตั้งแต่เกิดเหตุนี้หกวันแล้วนะครับนอกจากคดีไม่คืบเนี่ยนะ
ตำรวจยังไม่เคยเดินทางมาสอบถามเลยเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับทางครอบครัว
เนี่ยว่ามันเกิดอะไรยังไง ก็ได้แต่ร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
เรื่องมันเงียบเหลือเกินไม่มีความคืบหน้าเลย
ส่วนคนก่อเหตุถ้ารู้ตัวว่าทำผิดเนี่ยพ่อบอกขอให้มามอบตัว
ถ้าเจอหน้าพ่ออยากถามเหมือนกันว่าทำแบบนี้ทำไม
ตอนนี้ใจพ่อสลายไปหมดแล้ว น้องโมลูกชายนี่เป็นนักฟุตบอลคุณพ่อบอก
ซื้อสตัสคู่ใหม่เอาไว้ให้ลูกชาย
สุดท้ายลูกชายไม่มีโอกาสใส่เล่นบอลแล้ว
คนสุดท้าย อย่าให้มีอีก ไม่อยากให้มีอีก เพราะว่าพ่อจุกแน่น ล้มแล้วล้มอีก รับไม่ได้กับการที่ว่าลูกเรา จากเราไป ก็เลยพูด บอกว่าทำยังไงเราจะจับคนร้ายได้
อยากอยากให้เขา ไม่ให้เขาไปทำคนอื่นอีก
นี่นะฮะทุกครั้งที่มีความสูญเสียเกิดขึ้นนี่น้องโมเห็นไหมเป็นนักฟุตบอลเห็นไหม
คุณพ่อเพิ่งซื้อสตั๊ดคู่ใหม่ให้อะ
โอ้โหคือเด็กดีต้องมาตายนะ
พวกเลวที่มันไม่ลงไม่เรียนก่อเหตุมันไม่ค่อยตายนะพวกนี้นะ

เห็นไหมมันมันไล่กันสองฝ่ายไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตายเลยนะ
คนที่ไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลยที่เขาอยู่เฉยเนี่ยตายทุกที
แล้วคุณพ่อบอกอยากให้กรณีของลูกชายเนี่ยเป็นกรณีสุดท้าย
ซึ่งทุกครั้งที่มีความสูญเสียเกิดขึ้นเนี่ยทุกทุกครอบครัวก็อยากจะขอให้
เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเรามันเจ็บปวดเหลือเกินเป็นครั้งสุดท้าย

มันจะครั้งสุดท้ายได้ยังไงพวกนี้หกวันยังไม่ถูกจับเลยเนี่ย
มันก็ไปทำแบบนี้เรื่อย

พันธุ์ตำรวจเอกเทพพิทักษ์แสงกล้ารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษนะฮะ
บอกว่าคดีนี้อยู่ในพื้นที่ของสพน้ำเกลี้ยง
ตอนนี้ก็ให้ตำรวจลงพื้นที่ไปสืบสวนสอบสวน
เพื่อหาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุด
โดยชุดสืบสวนกำลังไล่สอบปากคำบุคคล ที่อยู่ในเหตุการณ์
แล้วก็ไล่หาภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งก่อนแล้วก็หลังเกิดเหตุ
เพื่อเป็นเบาะแสในการติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
แต่คุณพ่อเขาบอกหกวันแล้วเนี่ยเพิ่งมาสอบ ตั้งแต่เกิดเหตุ

เพื่อพี่สพน้ำเกลี้ยงหรือตำรวจที่ศรีสะเกษ
จะบอกอะไรเพิ่มเติมก็ชี้แจงผ่านเราได้นะฮะ
บอกเข้ามาได้นะฮะว่าเออทำไมมันไม่คืบ
ทำไมตั้งแต่เกิดเหตุทำไมมันจับไม่ได้มันตามไม่เจอ
แล้วไม่รู้พวกนี้จะไปก่อเหตุที่ไหนอะไรยังไงอีก